คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อีกหนึ่งประเด็นที่สังคมไทยกำลังวิตกกังวล
นั่นก็คือภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ที่อาจจะดูเหมือนว่าถูกลืมไปแล้วก็สุ่มเสี่ยงว่าจะศูนย์หายไป
วันนี้ค่ะวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ
เขาก็เลยมีการจัดประชุมร่วมกัน
เป็นการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ
พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ปี สองพัน
เพื่อเป็นการป้องกันภาวะสุ่มเสี่ยง
ต่อการสูญหายของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นค่ะ
นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

ตอนนี้กำลังประสบปัญหาการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงด้านโครงสร้างทางสังคมและก็สิ่งแวดล้อม
รวมทั้งคนรุ่นใหม่เองก็ไม่เข้าใจคุณค่าความสำคัญแนวคิดที่มาของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ส่งผลกระทบให้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการสูญหายอย่างรวดเร็ว
แล้วก็อาจจะขาดการสืบทอดด้วย เพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษามรดก
ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นกลไกสำคัญของการอนุรักษ์
สืบสารฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ
ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ
โดยเชิญวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ
ร่วมทำความเข้าใจบทบาทสำคัญของชุมชน
ในฐานะเจ้าของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
การที่เราเชิญผู้ที่อยู่ในต่างจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นประธานสภาวัฒนธรรมหรือว่าทำจังหวัดก็ดี

ของชาตินั้นน่ะเอ่อ
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นภูมิปัญญาในแต่ละ

นั้นก็มาทำความเข้าใจกัน

ก็ต้องเป็นหน้าที่ของชุมชน
ที่จะมีหน้าที่ในเรื่องของการอนุรักษ์และก็สืบทอดต่อไปด้วย
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการผลักดันให้ประเทศไทยเข้าเป็นภาคีสมาชิกของอนุสัญญา
ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก
เพื่อให้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทยได้รับการยอมรับในระดับสากล
ซึ่งไทยได้เข้าเป็นภาคีอนุสัญญาเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมได้ขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
จำนวน สามร้อยสิบแปด รายการครอบคลุม หก หมวดหมู่ประกอบด้วย
วรรณกรรมพื้นบ้านและภาษา ศิลปะการแสดง แนวปฏิบัติทางสังคม
พิธีกรรมประเพณีและเทศกาลความรู้และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล
งานช่างฝีมือดั้งเดิมและการละเล่นพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้านและศิลปะ

คุณผู้ชมค่ะในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย
กระทรวงวัฒนธรรมก็จะเตรียมที่เสนอให้โขน
เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย